ศึกมวยไทยสามยกชกกระชากแชมป์

ปะทะวสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้าง

รุ่นน้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัมวิลเลียมวิป
จากประเทศสหรัฐอเมริกาปะทะกับเพชรสายรุ้งศิษย์เจ๊สายรุ้ง

วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ